ก่อนที่จะไปดูเรื่องของทั้งของพี่ตูนวิ่งนะครับ

มาดูสองเหตุที่เกี่ยวกับสัตว์กันก่อนนะครับ
เหตุแรกเกี่ยวกับลิงไปกัดนักท่องเที่ยว
ส่วนอีกเหตุที่จะเล่าต่อกันก็คือช้าง
ที่เป็นช้างโชว์เนี่ยช้างแสดงเนี่ยนะฮะ
เหยียบควานช้างจนเสียชีวิตนะครับ

ที่กระบี่ลิงจ่าฝูง
กัดนักท่องเที่ยวหญิงวัย ห้าสิบสอง ปีสัญชาติรัสเซีย

จนมีอาการบาดเจ็บที่แขนดูสิคุณ

ยาวแล้วก็คมด้วยค่ะ

วัดถ้ำเสือวิปัสนาอำเภอเมืองกระบี่

พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิประชาสันติศุกร์
เข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
ทราบชื่อก็คือนางนาตาลีวัวโลชิน่าอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเดินทางมากับกรุ๊ปทัวร์นำเที่ยว
ลิงจ่าฝูงภายในวัดถ้ำเสือทำร้าย
กัดเข้าที่บริเวณต้นแขนซ้าย
เป็นแผลอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ

ได้ใช้น้ำราดลงบนหัวของลิง

คนก็งงว่าเอาน้ำไปลาดลิงทำไม

กัดเข้าตรงบริเวณต้นแขนจนบาดเจ็บ
ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝากเตือนนักท่องเที่ยว

ลิงเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้

แล้วก็อาจจะตรงเข้าทำร้ายร่างกายได้นี่แหละครับ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับสัตว์เหมือนกันนะคะ
ก็คือช้างในส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์เชียงใหม่
เขาเหยียบควานช้างของตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งรักษาราชการแทนผอสวนสัตว์เชียงใหม่

บอกว่าน่าจะเป็นเหตุสุดวิสัยค่ะ

คนก็กลัวไงช้างแสดงจริงน่าจะเชื่อง
แต่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเขาถึงเหยียบคนตายแบบนี้นะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุช้างพลายที่เลี้ยง
เพื่อที่จะโชว์แล้วก็แสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชม
ที่เลี้ยงช้างในป่าด้านหลังสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ

เงินอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
แพทย์ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าซี่โครงหักหน้าอกนี่ยุบ
ส่วนช้างที่ก่อเหตุคือช้างพลายชื่อช้างพลายเอกสิทธิ์

จากการสอบสวนทราบว่าคุณสมศักดิ์เป็นเจ้าของช้างสี่เชือก

เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงแล้วก็มาแสดงโชว์ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ก่อนหน้านี้ช้างพลายเอกสิทธิ์ตกมันมาประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้ว
เจ้าของแล้วก็ควานช้างก็เลยงดแสดงไป
และนำไปผูกล่ามโซ่ไว้ที่ด้านหลังของสวนสัตว์ซึ่งเป็นป่าแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์ผู้เสียชีวิตไปดูอาการช้าง
พบว่าช้างไม่ตกมันแล้วก็เลยเตรียมที่จะปลดโซ่ออก
เพื่อนำไปโชว์ตัวที่คอกส่วนจัดแสดงอยู่ข้าง ส่วนจัดแสดงหมีแพนด้านั่นเองนะคะ
แต่ทีนี้ช้างพลายเอกสิทธิ์ใช้เท้าเหยียบนายสมศักดิ์หลายครั้ง
นายสมศักดิ์เสียชีวิตคาที่
ช้างซึ่งเป็นลูกน้องของนายสมศักดิ์พยายามเข้าไปห้ามเหมือนกันก็คือใช้ตะขอห้าม ทีนี้ห้ามสำเร็จนะคะก็เลยนำช้างไปผูกไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สวนสัตว์และตำรวจให้ได้รับทราบค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้เคยบันทึกภาพของนายสมศักดิ์เรียงเงิน
กับช้างพลายเอกสิทธิ์ไว้ได้ขณะที่นำไปโชว์ให้กับนักท่องเที่ยว
ป้อนอาหารสัตว์ในสวนสัตว์เชียงใหม่นี่เป็นภาพนี้
ถือว่าภาพนี้น่าจะเป็นภาพสุดท้ายของนายสมศักดิ์ที่ถ่ายรูปคู่กับช้างพลายเอกสิทธิ์
ซึ่งเป็นช้างที่มีงาสวยงามและเคยแสดงภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง
ช้างพลายเอกสิทธิ์งาเขาสวยมากแบบนี้นะคะ
แต่ระหว่างนั้นช้างพลายเอกสิทธิ์หันหลังและนำงวงกดทับร่างของนายสมศักดิ์ลงไปที่พื้น
เป็นเหตุให้นายสมศักดิ์เสียชีวิตทันที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ก็ได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบแล้ว
พร้อมสั่งเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
และผู้ปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดค่ะ
นายวุฒิชัยบอกอีกด้วยนะคะบอกว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยของนายสมศักดิ์
เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญการ
ให้ความรักให้ความเมตตากับช้างพลายเอกสิทธิ์มาโดยตลอด
องค์การสวนสัตว์และสวนสัตว์เชียงใหม่รู้สึกเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
พร้อมจะให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ